คือรวยเลยล่ะคือคุณอย่าไปไล่มันแต่ต้องระวังนะ
เราสังเกตไหมเราสองคนเคยไปบ้านของใครคน

ขอโทษนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้แบบยังไม่

เพิ่งอะไรเจ็บเพิ่งอะไรที่แบบ

หลายคนอะไรอย่างนั้นน่ะ
คุณไอ้จ๋าอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ สามหนุ่มเนื้อทอง สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เออเออเอออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็บอกอย่าเอาออก อ๋อโอเค
เขาบอกถ้ามุติมีพึ่งมาทำรังที่บ้านเนี่ยยังไงคุณก็รวยมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูเพิ่งมาทำรังที่บ้านอย่างนี้
ที่บ้านก็มีคนที่เป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีอย่างนี้ได้เลยนะ เออจริงๆเขาบอกอย่าไล่แต่สมมติไล่ปุ๊บ อันนั้นนั้น
ถึงเวลาปุ๊บดวงคุณจะหมดเนี่ยมันจะไปเอง

แต่ถ้าสมมุติมีต่อมีแตน

เขาว่าเป็นเขาว่ากันว่านะว่าเขาโบร่ำโบราณไงเว้ย
เขาหนักใครเขาหนักใครว่างจัดเหรอรายการมันเหลือเยอะ

กันชาวบ้านบอกสุดแปลกเลยเนี่ยแตนเนี่ยมาทำรังปิดดวงตาพระพุทธรูปทั้งสอง ข้าง ถูกบนซุ้มรั้วทางเข้าโบสถ์วัด ชัยสิทธาราม อ๋อนี่ แตนไหม นี่
จังหวัดอ่างทองเนี่ยฮะ คือพระลูกรักพระพระ
ลูกวัดเนี่ย ไหนอะ อุ้ย ปิดสองตาเลย ปิดอย่างนี้เลย
พี่หนุ่ม ปิดตรงพระพุทธรูปอะ ตรงซุ้มอะพระลูกวัดเนี่ยเคยพยายามจะไล่แล้วแต่ในที่สุดไล่ไปไล่มาเนี่ยกลับโดนแตนไล่ต่อยก็ในที่สุดว่า ตรงอื่นก็ไม่ไปทำเนาะ

รายงานล่าสุดนะฮะอันนี้หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ไปมากสุด

นายรุ่งโรธพลอยคำอายุห้าสิบหกปีเป็นนายกอบต.
กล่าวว่าเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาได้สังเกตว่า
มีตัวแตนเนี่ยเริ่มทำรังซึ่งยังมีขนาดเล็กอยู่
มันเริ่มเล็กอยู่ทางพระลูกวัดก็เกรงว่าถ้าปล่อยไว้

จึงทำการไล่แล้วก็ทำลายรังแตน
แต่ปรากฏว่าพระลูกวัดเนี่ยที่ไปทำลายรังโดนต่อยเล็บเลย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับเขาเลยโดนดุจริง
มันดุมันไล่ต่อยจนได้รับบาดเจ็บไปตามกัน
หลังจากนั้นไม่นานก็พบว่ามันก็กลับมาทำรังตรงจุดเดิมที่เดิม
ธีไล่คือไปตีตีมันอย่างนี้ ก็อาจจะต้องจุดไฟลมควันทุกสิ่งทุกอย่างพี่

ใช่ เพราะมันแพ้ควันแต่นี่มันไม่หนี

พระเพอะกระเจิงเข้าโรงพยาบาลสุดฤทธิ์

ในที่สุดเวลาผ่านไปไม่นาน
อีแลนอี แตน แตน

แลนแลนมันแลนมันคือตัวอะไร อีแตนพวกเนี้ย

ก็เริ่มจากจริงว่าทำไมมันจะต้องเริ่มจากบริเวณดวงตาขององค์พระพุทธรูป
แล้วก็กลับมาที่เดิม แต่ขณะนี้ทุกคนบอกช่วยไปไล่หน่อย
เขาบอกไม่มีใครกล้าไล่แล้วเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลก

ปกติจริงตามธรรมชาติมันจะชอบไปทำรังตามกิ่งตามต้นไม้
เพราะรู้สึกว่ามันแปลกจริงแล้วก็มันจะเลือกเฉพาะต้นไม้ใหญ่
ซึ่งบริเวณวัดเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าก็มีต้นไม้ล้อมรอบ
แต่กลับมาทำรังบนหน้าองค์พระซึ่งเป็นปูน
ในที่สุดก็ปล่อย ทิ้งไว้แล้วล่ะ จน ตอนนี้ตัวแตนทำรังใหญ่ขนาดที่แบบว่า ชอบอะไรตรง นี้
ปิดตาพระพุทธรูปทั้งสองข้างแล้วนะฮะ
ก็เลยเป็นเรื่องแปลกของจังหวัดอ่างทองที่เกิดขึ้นมาฮะ

คุณ พักพักพักช่วงหน้าชม